ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

หลายคนก็เดินทางจะกลับไปพบกับครอบครัว

แต่ว่าวันนี้เราต้องมาตีปัญหาครอบครัวกันนะคุณชุวิต
ต้องตีปัญหาครอบครัวให้ชัดด้วย
ท่านผู้ชมครับที่ดูอยู่ที่บ้าน

เอามาให้เป็นอุทา
เป็นสังคมที่มีความกระตันยู

ดังนั้นไอ้คนเนรคุณเนี่ย

เกิดเหตุที่นครศรีธรรมราชพ่อวัยร้อยหกปี
ร้อยหกปี ใครจะรู้ล่ะครับว่าอายุจะยืนยาวอย่างนี้ ทีนี้ถามว่าจะทำงาน
จะเอาเงินที่ไหนเพราะว่ามีที่ยางพาราสวนยางพารา
ใช่มีสวนยางพารามีที่ดินด้วย
เอายกให้ลูกนะห้าไร่

อีกสามไร่ก็ยกให้หลาน
ก็ปรากฏว่ายกให้แล้วไม่เลี้ยงดูไม่อุปการะนะ
ให้อยู่อย่างอดอดอยากคนเป็นพ่อ
ไปทำอะไรกินก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าคือ
ก็อายุขนาดนี้แล้วอะ เขาเกษียณกันอายุเท่าไหร่ ถูกค่ะ

นี่อายุปลาไปถึงร้อยหกไม่จำเป็นถึงร้อยหกหรอกครับ
บางคนอายุเกษียณไม่กี่ปีก็ไม่ไหวแล้ว

ก็หวังว่าจะพึ่งพาให้ลูกหลานเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดู

หาอาหารหาข้าวนะครับแต่ปรากฏว่ามันมีคนเนรคุณล่ะครับ
คุณพ่อเนี่ยน้อยใจนะเขาบอกเลยบอกว่า
นอกจากไม่เลี้ยงดูแล้วเนี่ยพากันไปเปลี่ยนนามสกุลด้วย
นี่อายุร้อยหกนะยังแข็งแรงอยู่นะ

สุขภาพยังดีอยู่ก็ปรากฏว่าอย่างนี้ครับคุณมิ้นครับ
พอยกให้เนี่ยสวนยางพาราให้ลูกให้หลานปรากฏว่าลูกหลานไม่อุปการะเลี้ยงดู

ก็ไปร้องศาลขอไต่สวนว่า
ไม่ยอมเลี้ยงดูนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคำพูดของนายปลอด
คือในปลอดก็คือพ่อบีดา
ข้าพเจ้าเนี่ยได้ยกที่ดินให้กับลูกชายหลานชาย
เพื่อได้ทำมาหากินเลี้ยงดูข้าพเจ้าในวัยชาลา
ซึ่งข้าพเจ้าอายุมากแล้ว ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ อืม
ปรากฏว่าหลังจากได้รับที่ดินไปแล้ว
ลูกชายก็คือนายชินพนะนายชินพล
และนายพิชิตศักดิ์คือหลาน ไม่ได้ให้การดูแล ค่ะ
ไม่ยอมให้เงินค่าใช้จ่าย ตามที่ตกลงไว้ อืม
ทำให้ข้าพเจ้าต้องอยู่อย่างยากลำบาก
ต้องพึ่งพาอาศัยลูกหลานคนอื่นในการดูแล
แหมคุณมินมันเสียใจนะ คือเรา ก็เห็นว่าไอ้ทรัพย์มรดกของเราเนี่ย มันช้ำใจคุณ ชูวิทย์
ก็หวังว่าจะพึ่งพาให้ลูกหลานก็ยกให้เขาแหละ
ดูไว้แล้วว่าไอ้คนนี้เนี่ยเมื่อแก่แล้วคงพึ่งพาได้
คือลูกหลานก็มีแต่ต้องไปพึ่งให้ลูกหลานคนอื่นมาช่วยดูแลเนี่ย
ก็ไม่ได้ยกให้เขาอะไอ้ลูกหลานคนอื่นก็โอ้โหน้ำใจดี
ก็คือสังคมไทยนี่แหละครับคือสังคมของความที่คิดถึงกอตันยู
กฎหมายเนี่ยให้โทษหรือว่าลงโทษคนเนรคุณได้ยังไง
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังผมพูดต่อนะครับ
ปลอดเนี่ยก็ร้องต่อสารต่อแล้วครับ
ข้าพเจ้าอยู่อย่างความยากลำบากต้องพึ่งพาอาศัยลูกหลานคนอื่น
หาอาหารให้รับประทานประทังชีวิตไปวัน
ขณะเดียวกันลูกชายกับหลานชายแท้อย่างที่คุณมิ้นว่านี่แหละ

เหมือนเปลี่ยนนามสกุลหนีเขาบอกว่าเหมือนไม่ยอมรับว่าเขาเป็นพ่อแท้แบบนั้นอะ

โอ้โหอย่างนี้ถามว่าจะทำยังไง
ก็ปรากฏว่าเมื่อพ่อบีดาเนี่ยไปร้องต่อสาร

สารก็นัดไต่สวนเลยล่ะครับ
ให้ไกลเกลี่ยกัน ลงหมายไป
ลูกชายมาหลานชายมาพ่อมา
ทีนี้พอมาคุยกันศาลท่านก็เห็นว่าเป็นพ่อลูกกัน
ใช่เป็นเรื่องในครอบครัวบอกเจรจากันเถอะ

เจรจากันเอาให้ทำไมไม่ให้

เลี้ยงดูพ่อก็พ่อยกที่ให้
ก็ปรากฏว่าตกลงว่าโอเคลูกชายจะให้

หลานจะให้สามพันก็รวมแปดพันก็พออยู่ได้

ก็ปรากฏว่าผ่านมาเนี่ยสิบเดือน

ให้บ้างไม่ให้บ้าง
ทีนี้พอไปทำยอมความไว้ที่ศาลศาลก็บอกว่า
ถ้าไม่ให้สองเดือนติดกัน

ก็คือถ้าสองเดือนติดกันแล้วไม่ให้เนี่ยนะ
ก็จะผิดข้อตกลง

ทำให้โจทย์ได้รับความเสียหายแล้วนะ
ก็จะยอมให้ฟ้องบังคับคดีได้

ยังมีการตกลงให้ค่าโปรงศพ

ก็พูดง่ายความหมายว่าถ้าพ่อเสีย

บาทก็คือตกแสนห้าหมื่นบาทค่าโปรงศพ
เงินห้าพันสามพันยังไม่ให้เลย

ไม่ให้ไม่พอนะก็ยังไปด่าอีก

ไปขู่ใครไปขู่น้าสะพ้าย
ใช่ก็คือเมียของลูกชายอีกคนนึงแหละนะ
มีลูกชายคือพ่อคนนี้มีลูกชายหลายคน
ก็คงจะผิดแหละไปให้ลูกชายคนนี้
ลูกชายคนนี้พอได้ไปไม่เลี้ยงดูนะ

มาต่อว่าว่าไม่เคยตายเหรออยากตายหรือเปล่า
อะไรทำนองนี้ก็ปรากฏว่า
พ่อเนี่ยก็ไปร้องต่อสารอีกแล้วครับ
คือรอบแรกที่ไปร้องตกลงกันแล้วว่าจะจ่ายเงิน
ก็สรุปว่าจ่ายได้สิบกว่าเดือนก็ไม่จ่ายก็เบี้ยวอีก

รอบสองว่าไงสารพิจารณาแล้ว
เห็นว่าจำเลยก็คือลูกกับหลานเนี่ยนะ
ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง นะทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย เออ
ศาลจึงมีคำสั่งยึดทรัพย์ที่ดินสวนยางพาราทั้งสองแปลง

เพื่อกลับคืนมาให้นายปลอดในปลอดก็คือบีดา
ขณะเดียวกันก็คือเจ้าหน้าที่กองบังคับ
คดีก็นำคำสั่งสารไปแจ้งให้จำเลยทั้งสองทราบ
ก็คือลูกกับหลานแหละครับพร้อมนำคำสั่งไปปิดไว้ที่สวนยางพาราอีก
โอ้โหอย่างนี้มันสะใจไหมมันสะใจไหม
แต่ความหมายก็คือในสังคมไทยเนี่ยยึดถือความกระตันยูกะตะเวทิตา
ทีนี้กฎหมายเนี่ยนะครับก็ให้อำนาจไว้ด้วยนะ
ในกรณีที่ผู้ให้เนี่ยให้ไปแล้วจะถอนคืนได้ไหม
อันนี้คือทำได้ใช่ไหมคะไม่เคยไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันว่า
การให้มรดกลูกหลานไปแล้วเนี่ยเรียกคืนได้
อันนี้ต้องมีการตกลงกันไว้ล่วงหน้าก่อนหรือเปล่า
คุณมินไม่ต้องไม่ต้องตกลงแหละ
ก็ผู้ให้ให้ไปแล้วนะผู้ให้มีสิทธิ์ให้
สวนยางพาราที่ดินเป็นของสิทธิ์ของผู้ให้
ผู้ให้จะให้ใครล่ะก็แล้วแต่ถูกไหมครับ
เมื่อให้ไปแล้วปรากฏว่าเขาไม่ดูแล
ไม่ดูแลไม่พอยังต่อว่าอีก

ทำไมไม่ตายซะทีเนี่ยตายได้แล้ว
อะไรทำนองเนี้ยนะกฎหมายเขาให้ไว้เลยครับ
เขาให้สิทธิ์ไว้มาติดตามกับผมในเบรกต่อไปครับ
กฎหมายให้สิทธิ์ยังไงสำหรับคนเนรคุณ

ตีแสกหน้า
ต้องพูดกันล่ะครับคุณมิ้นใครจะไปรู้ถึงอนาคต

เมื่อพ่อแม่เนี่ยยกที่ดินยกมรดกให้
ก็หวังว่าลูกหลานจะเลี้ยงดูใช่ไหม

ทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วใครจะรู้อนาคตว่า
ลูกหลานเนี่ยมันกลับกลายเป็นคนเนรคุณ
ทีนี้กฎหมายเนี่ยสามารถที่จะเรียกคืนได้ไหม

ก็ให้แล้วเป็นของเขาแล้วไม่มีสิทธิ์เรียกคืน

สังคมไทยนั้นยึดถือความกระตันยูครับ
ดังนั้นเนี่ยนะมันมีผู้ให้ถูกไหมครับ

ผู้รับ ถูกไหมครับ

การที่ผู้ให้ขอเรียกฟ้องศาล
ขอเรียกที่ให้ไปไอ้ที่ดินที่ให้ไปนะ

นะแล้วเอากลับมา
เพราะผู้ให้เนี่ยมีสิทธิ์นะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
ผู้ให้เนี่ยมอบทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งที่ชอบด้วยกฎหมาย

ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ให้ให้กับผู้รับ
ดังนั้นผู้ให้เนี่ยจะต้องตั้งใจให้กับผู้รับ
ผู้รับเต็มใจที่จะรับ
ผู้รับเนี่ยมันเต็มใจอยู่แล้วเพราะได้ของฟรี

ถูกต้องครับเป็นการให้โดยอะไรครับ
เต็มใจ โดยเสน่หา โดยเสน่หาครับ อ่า
กฎหมายเรียกว่าเป็นการให้โดยเสน่หา

ลูกมีหลายคนก็ไม่ได้ให้
คิดว่าคนนี้จะพึ่งพาได้ยามแก่ก็ยกให้คนนี้

ปรากฏว่าผู้รับเนี่ยนะ
ไม่อุปการะเลี้ยงดู
นะฮะหนึ่งตามที่กฎหมายกำหนดมีสามข้อครับ

ไอ้แกเมื่อไหร่มึงจะตายสักที
นะเป็นหมาแก่เฝ้าบ้าน

หนักนะเนี่ยด่าผู้ให้อะ
เอาล่ะทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ
ไม่อุปการะเลี้ยงดู
ไม่อุปการณ์และเลี้ยงดูอันนี้มีข้อที่ระบุไว้เลยครับ
ว่าจะต้องมีสี่ข้อท่านผู้ชมครับ
ผู้ให้ยากไร้สองผู้ให้ขอความช่วยเหลือ
ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพนะฮะ
ผู้รับไม่ยอมให้ความช่วยเหลือ

ผู้รับไม่ยอมให้ความช่วยเหลือผู้ให้ยากไร้
ผู้ให้ขอความช่วยเหลือเพื่อประทังอาชีพนะฮะ
อันจำเป็นต่อการดำรงชีพผู้รับไม่ให้ความช่วยเหลือ
ทั้งที่ผู้รับสามารถให้ได้

ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นองค์ประกอบกัน
ขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะครับ
ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่าง
บิดาให้ทรัพย์สินแก่บุตร
บิดาเกิดขัดสนมาขอพึ่งบุตร
แต่บุตรบอกปัดอย่างสิ้นเชิง
โดยอ้างว่าไม่พอกินพอใช้เช่นกัน
สารเห็นว่าการช่วยเหลือเจือจุน
คนนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายจนตัวเองเดือดร้อน
ควรให้แต่พอที่ให้ได้
กรณีปรากฏว่าบุตรยังพอให้ได้
แต่กลับตัดรอนโดยสิ้นเชิง
นับว่าอักกะตันยูเป็นการเนรคุณต่อบีดา
บิดาจึงถอนคืนซึ่งการให้นั้นได้

ถอนฮะ กลับคืนมาสู่ผู้ให้นะฮะ
ก็คือทรัพย์ มรดกนะมรดกที่ดิน ต่าง
ซึ่งผู้ให้ซึ่งเป็นลูกหลานได้รับ
แต่ไม่ดูแลนะครับไม่อุปการะเลี้ยงดู
ทั้งที่ตัวเองมีสถานะที่ให้ได้
แต่ไม่ให้บีดามาขอพึ่งบุตร
แต่ไม่ให้ดังนั้นกฎหมายสารให้อำนาจ
ที่จะให้ผู้รับคืนถอนคืนมาให้ผู้ให้

กรณีนั้นเพราะว่าเป็นการพึ่งเป็นการอุปการะ
ทีนี้กรณีประทุษร้าย
คุณมิ้นสงสัยใช่ไหมท่านผู้ชม สงสัยว่า ประทุษร้ายยังไง คือแบบ

ไม่ใช่ครับเป็นการทำร้ายร่างกายและจิตใจ
เป็นการทำร้ายร่างกายและจิตใจฮะอย่างที่บอกครับ

ใช่ครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ย
ท่านดูความพิจารณาจากหนักเบาของศิลธรรมมากกว่า
ไม่ได้จำเป็นต้องโอ้โหอันตรายสาหัส
นะทุบตีอะไรอย่างนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ทำร้ายจิตใจก็มากแล้วฮะ

แล้วบุตรทำร้ายร่างกายมารดา
แต่ไม่ถึงสาหัสหรอกครับเขย่าตัวนะผลัก
ทำร้ายร่างกายมีผลต่อจิตใจ
แค่นั้นก็โดนแล้วอ่านั่นนั้นก็คือโดนแล้วครับ

การทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสาหัส
เพราะสารดูหลักศิลธรรมเป็นลูก
ไปผลักพ่อแม่ได้เหรอไปผลักแม่

ถึงแม้ว่าไม่อันตรายสาหัสแต่
กระทบจิตใจทำร้ายจิตใจ
ดังนั้นก็ถือว่าอันนี้ก็เรียกคืนได้อีกแล้วครับ
คือประทุษร้ายต่อร่างกายและจิตใจ
อีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่งครับ
ที่ว่าให้เห็นว่าเป็นการกระทำของจำเลยที่มีพฤติการเนรคุณ
ตรงนี้ครับผู้รับได้รับทำให้เสียชื่อหมินประมาท

พูดจากลับไปกลับมาเหมือนเด็กเล่นขายของ

ไปตายที่ไหนได้ก็ไปตายเสียเถอะ
พูดอย่างนี้กับบิดามารดา
ลูกหลานพูดอย่างนี้ถามว่าหมินประมาทไหม

ผู้รับเนี่ยได้ทำให้ผู้ให้พ่อแม่เสียชื่อเสียง
หรือหมินประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรง
ผู้ให้สามารถเรียกถอนคืนการให้นั้น
เพราะเหตุผู้รับประพฤกษ์เนรคุณครับ

คืออายุสิ่งต่างที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ย
ระหว่างผู้ให้ผู้รับพ่อแม่เนี่ยก็คือหลักการของสังคมไทย
ทีนี้ถามว่าสังคมตะวันตกมีไหม
ฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูใช่ไหมคุณชูวิทย์อย่างนี้
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นการให้
ให้ไปแล้วจะเรียกทรัพย์สินมรดก
ที่ดินที่ให้ไปกลับคืนมา

คือหมินประมาทประทุษร้ายนะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ผมบอกไว้นะ

ไม่อุปการะไม่อุปการะ ครับคือไม่อุปการะนะ

สมมุติว่าเอาพ่อแม่ที่ชะลาแล้ว

ถ้าเกิดว่าผู้ให้เนี่ยพ่อแม่เนี่ยไปร้อง

เนี่ยถูกทอดทิ้งเลี้ยงไม่ดูแลเลย
เอามาทิ้งไว้ที่บ้านพักคนชะลาเนี่ยนะ
แล้วก็ไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยมาหาเลยนะครับ

ทอดทิ้ง ไม่ใช่ครับทำร้ายฮะ
ทำร้ายจิตใจ ถูกต้องครับร่างกาย และจิตใจ นะครับ
ถูกทอดทิ้งคาดหวังว่าตัวเองให้ไปแล้ว
มรดกให้ไปแล้วลูกหลานจะดูแลนะครับ
ปรากฏว่าลูกหลานไม่ดูแลเอาไปทิ้งทิ้งคว่างนะฮะสาม
ไม่อุปการะนะ ไม่อุปการะเลี้ยงดู

ซึ่งผู้ให้สามารถเรียกผู้รับถอนคืนทรัพย์สินมรดกที่ให้ไป
ทีนี้เรามาดูสิครับว่าเอ๊ะฝรั่งมันมีไหม เออ
เออนะเดี๋ยวมาติดตามกับผมฮะ
ว่าฝรั่งมันรู้จักคำว่าเนรคุณไหม
ท่านผู้ชมครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจ

ผมไม่พูดเป็นภาษากฎหมายคุณมิ้นเอาแบบชาวบ้านเลย
เอาเข้าใจง่าย ผู้ให้ผู้รับ
ผู้ให้ก็พ่อแม่ผู้รับก็คือลูกหลาน

การให้เป็นการให้โดยเสน่หาใช่ไหม
ก็คือให้ให้เพราะว่าอยากให้อะ อ่าใช่ไหม
เมื่อให้กันแล้วเนี่ยถอนคืนได้ไหมไม่ได้
เพราะหากการให้นั้นสมบูรณ์ตามที่กฎหมายกำหนด
แต่มีข้อยกเว้นว่าถอนคืนได้
ถอนได้ยังไงครับถอนให้เพราะว่าผู้รับเนี่ยเนรคุณ
เนรคุณเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้อีกครับ
ว่าเนรคุณยังไง
การไงเรียกว่าเนรคุณคุณมิ้นครับ
หมิ่นประมาท ถูกต้องครับหมินประมาท

หมิ่นหมิ่นประมาทผู้ให้ ไอ้ไอ้แกเมื่อไหร่จะตายสักที ดูถูก
มาเฝ้าบ้านอยู่นั่นน่ะเองตายได้แล้ว
โอ้โหนี่โดนเลยครับร้องศาล
หมินประมาทผู้ให้นะครับประการที่สองฮะ
เอาไปไม่ดูแลนะทำร้ายร่างกายเขย่าตัวผักนะ
แค่นี้ก็เรียกว่าการทำร้ายร่างกาย
และจิตใจคือกฎหมายมองในแง่ของศิลธรรม
ไม่ได้ว่าโอ้โหทำร้ายร่างกายสาหัสนะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นแหละทำร้ายร่างกายจิตใจ
ก็ถือว่าถอนคืนได้ไอ้ที่ให้ไป
สามไม่อุปการะเลี้ยงดู
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับไม่อุปการณ์เลี้ยงดู
ก็ต้องบอกว่าผู้ให้เป็นผู้ยากไร้
ผู้ให้มาขอความช่วยเหลือในการดำรงชีพ
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วไม่มีจะกิน
แต่ปรากฏว่าผู้รับเนี่ยไม่ให้ความช่วยเหลือ
ทั้งทั้งที่ผู้รับเนี่ย สามารถ ให้ได้ ให้ ได้ อืม
สี่ข้อครับคือไม่อุปการะเลี้ยงดู
ดังนั้นกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าพวกนี้เนี่ยสามารถจะถอนที่ให้ไปคืนได้
ทีนี้สังคมตะวันตกมีไหม
เวลาเราไปโอนมรดกตอนนี้มันฟรีใช่ไหมนะ
แต่ว่าผู้ให้เนี่ยคือมีความผูกพันกัน
คือไม่ใช่ว่าป่าไปให้เด็กนะไม่ใช่นะครับ
ผู้ให้มีความผูกพันทางสายเลือดนะครับ
จะเป็นลูกเป็นหลานนะนามสกุลเดียวกันอันนี้ได้
สรุปคือเป็นเครือญาติเป็นผูกพันทางสายเลือด
เป็นการให้นะฮะโดยเสน่หาแต่ว่ามันมีหลักว่าโอเค
มันไม่ได้ไปให้คนนู้นคนนี้
ทีนี้เดี๋ยวผมพูดเรื่องนี้ก่อนว่าสังคมตะวันตก
คุณมิ้นครับสังคมตะวันตกเนี่ย
ถ้าให้อย่างนี้นะผู้ให้ให้ผู้รับนะฮะ

ว่าบ้านหลังนี้ราคาสิบล้าน

อะไรครับเพราะสังคมตะวันตกเนี่ย
ไม่ได้มองเรื่องความกระตันยูครับ

ไม่มีความกระตันยูคือก็ดูแลไปนะฮะ
พอแก่แล้วก็ไปอยู่บ้านพักคนชะลาของฝรั่งซะนะฮะ
ดังนั้นการยกให้เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะยกให้เนี่ยต้องเสียภาษีครับ
ผู้รับถือว่าเอ๊ะผู้รับรับมาฟรีนี่

อยู่ก็รับมรดกมาฟรีไม่ต้องทำงาน
เสียภาษี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้รัฐครับ
ดังนั้นมุมมองของสังคมเนี่ยแตกต่างกันนะครับ
ระหว่างสังคมตะวันตกกับสังคมไทย
สังคมไทยมุ่งเน้นไปเรื่องของความกระตันยูเป็นหลัก
ดังนั้นการที่เนรคุณหมินประมาททำร้ายร่างกายจิตใจ
หรือไม่อุปการะเลี้ยงดูผู้ให้คือพ่อแม่เนี่ย
กฎหมายให้สิทธิ์ในการถอนคืนได้

ดังนั้นจะมองเห็นได้ว่าฝรั่งบางทีที่รวยมากเนี่ย

ยกให้โหวตไปเลยนะครับ
ลูกก็ต้องไปหาเองหลานก็ต้องไปหาเอง

ดังนั้นพ่อแม่เนี่ยเมื่อแก่ก็ไม่ได้หวังพึ่งลูกแล้วครับ

โบสถ์ให้มูลนิธิสร้างมูลนิธิขึ้นมาหรือว่าให้ตาม

ลูกมีหลานวางแผนให้ดีนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอนาคตคุณมิ้นไม่มีใครทราบใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ถือเป็นอุทาหรณ์ที่ดีมากนะคุณผู้ชม
ว่าหลายคนยังไม่รู้และเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะประสบกับปัญหาแบบนี้
คือลูกหลานทอดทิ้งเราไม่อยากให้กฎหมายเนี่ย
ต้องมาเป็นตัวกำหนดหรือเป็นตัวค้ำประกันว่าลูกหลานจะต้องมาดูแลพ่อแม่
เพราะว่าถ้าตามศิลธรรมสังคมไทยเองลูกหลานเองก็ควรจะต้องดูแลพ่อแม่